ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักจะพบคนถูกตาถูกใจจากวงสังคม
ร่วมประชุม ร่วมงาน ร่วมลงทุนกัน คนมีคู่แล้วจะมุ่งงานจนลืมอารมณ์โรแมนติก
สุขภาพมีปัญหาระบบหลอดลมทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้
จะมีอุบัติเหตุจากยานพาหนะของมีคมของแหลมทิ้มแทง
โดยเฉพาะที่เท้าจะเสียเลือดมาก การเงินอาจติดขัดบ้าง
ผู้ชายจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิงตำแหน่งใหญ่กว่า งานเขียนงานพิมพ์
จะทำรายได้เพิ่มขึ้นส่วนรายจ่ายเป็นเพื่อการศึกษาทั้งตัวเองและลูกหลาน
การงานจะได้ผลดีอย่างไม่คาดคิดงานสำเร็จลุล่วงที่ยากก็กลายเป็นง่าย
จะมีเกียรติชื่อเสียงนับหน้าถือตาแต่ระวังขัดแย้งมีปากเสียงกับเพื่อน
มีปัญหาธุรกิจ ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพร สำนักโหรอุตราศาสตร์